เห็นรัฐบาลบอกจะช่วยแท็กซี่ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนี่ ครับ เพื่อนผมเขาลงเฟซไปบอกว่า ครับ
ไอ้ พรรคนี้จะแจกคนละพันคนขับ แท็กซี่ ครับ ครับ
ตกลงคนละพันหรือสองพันพี่ คนละพันนะเห็นเขาบอกว่า เออข่าวมันก็ไม่รู้
ผมก็ยังไม่ได้ลงไปเขาบอกว่าอะไรเป็นเจ้าของธุรกิจ พี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มารอตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยพี่ แปดโมงเขาว่าจะแจกเหรอครับ มาตั้งแต่แปดโมงครับ
ก็เขา ว่าเขาว่าเขาว่าจะแจก อ่าว่าจะแจกเนี่ย เขาว่าจะมี อะไรนะครับ แจก
ได้ข่าวมาจากไหนครับพี่ เอ่อในห้องห้องงานห้องงานชิโร่ ครับ
ครับ แล้วทำไมตอนนี้มันสถานการณ์เป็นไงพี่
ก็สถานการณ์ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ มันเหมือนกับมีการปล่อยข่าวกันออกมา
ครับ ว่า ว่าเอ่ออะไรอะ ว่าไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้แจกเขาไม่ได้บอก